มาดูอุบัติเหตุกันต่อเนื่องเลยนะคะ
มีหนุ่มที่โพสต์คลิปอุบัติเหตุบนทางด่วนบุรพาวิถี
เร็วมากไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
แล้วก็ก่อเกิดเหตุชนท้ายรถกระบะแล้วก็รถเก๋ง

ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนี้พร้อมกันนะคะ
นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ
ด้านหน้ามีรถวิ่งอยู่เลนกลาง

เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะพอกระบะเบี่ยงไปเลนขวา มาเลนขวาเร็วเลยนะฮะ
ชนกับกระบะแล้วก็เมื่อกี้ที่เห็น
เป็นเหมือนกับสะเก็ดไฟกระจายบนพื้นถนน
แล้วก็ฉลาบไปชนกับรถเก๋งที่อยู่เลนกลาง
ก็กวาดรถทั้งสองคันไปเลยนะคะ

อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นที่ทางด่วนบุรพาวิถี
ตอนสักช่วงเช้ามืดอะค่ะเกือบเกือบตีสี่

ก็เลยรู้ว่าคนขับรถเก๋งที่ถูกพุ่งชน
กำลังจะไปร่วมงานวิ่งมาราทอนงานเดียวกัน

น่าจะขับมาด้วยความเร็วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ

ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บกี่คน
หรือว่าถูกจับกลุ่มหรืออย่างไร
แต่ดูจากลักษณะแล้วชนหนักนะคะ